มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกัน
เป็นคลิปรถตู้เขาไปเบียดชนรถจักรยานยนต์ล้ม

แต่ว่ามันมีคลิปมันมีเสียงของคนขับรถตู้ที่

บอกว่าให้ไปเอาเงินที่วินเองห้าร้อยบาท
คือไม่ถามว่าเจ็บหรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง

แต่ว่าคือให้แค่ไปเอาเงินแล้วก็ไปเลยฮะ

ไปเบียดเขาใช่ไหมคะ

เขาก็แชร์คลิปรถตู้โดยสารเบียดรถจักรยานยนต์
อันนี้ล้มอยู่ครับก็อยู่ข้างถนนเลยนะฮะขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์ก็ถูกเบียดร่างเนี่ยกระเด็นไปฟาดกับแท่งบารีเออร์ริมทางศีรษะก็ฟาดพื้นด้วย
เพราะดีครับเขาใส่หมวกกันน็อกนะก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนักเท่าไหร่พร้อมกันนี้ผู้โพสต์เองซึ่งซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ยระบุข้อความบอกว่า
คนสมัยนี้ก็แปลกนะลงมาไม่ช่วยอะไรก็ถือว่าแย่แล้วล่ะ
แต่เนี่ยมาพูดว่าเดี๋ยวให้ห้าร้อยแล้วก็ให้ขี่รถตามไปที่วินเองนะคุณผู้ชม
โดยไม่ถามสักคำเลยว่าเป็นอะไรมากไหม
เจ็บตรงไหนหรือให้เรียกรถพยาบาลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้ถาม
พร้อมเปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อกลับมาจากคนขับรถตู้

ขณะที่โลกโซเชียลเองก็แสดงความคิดเห็นถึงความ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะแยะหลากหลายทีเดียว
เช่นคนขับรถตู้เองทำไมนิสัยแย่จัง

นิสัยแบบนี้ต้องลงโทษอย่างไร
เพราะว่าก็เป็นคนขับรถตู้รถโดยสารด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราเองก็ไปที่บ้านของผู้ชายที่บาดเจ็บ

คือคุณธีรโชธสามงามยาอายุยี่สิบปีคุณผู้ชม

เกิดขึ้นหกโมงเย็นของวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะฮะ
แถวถนนวิภาวดีมรังสิตหน้าเมืองเอกนะครับแถวมรังสิตนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยจะรถตู้จะจอดป้ายจะส่งผู้โดยสาร

แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในคลิปขึ้นมา
ซึ่งตอนที่ล้มรู้สึกมึนหัวมากและปวดหัวมากครับ
จากนั้นญาติก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ซเรย์สมองดูผลออกมาก็ไม่มีอะไรมาก

ก็หมดค่ารักษาไปสักประมาณสี่พันกว่าบาท
แล้วก็มีการโทรศัพท์มือถือของเขาเองในหน้าจอแตก
รถจักรยานยนต์เองก็เสียหายเล็กน้อย
ก่อนจะไปแจ้งความแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่
สพประตูน้ำจุลาลงกรนะครับ
แต่ก็ตามตัวคนขับรถตู้ไม่เจอ
ผู้เสียหายก็เลยไปขอภาพวงจรปิดจากเทศบาลนครบรังสิต

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่

รับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน่อยนะครับ เขาบอกว่าจะให้ห้าร้อยผมก็เลยบอกเขาไปว่าอะไรเนี่ยพี่พี่ชนผมเนี่ย ห้าร้อยอะไรของพี่ แล้วเขาก็บอก งั้นตามไปที่วินผมไม่คิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ผมคิดว่าเขาต้องถามผมว่าเป็นยังไงมั่งน้องอาการเป็น

ไหม เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลไหมแต่นี่ไม่มีเลยครับ
ที่ทีมข่าวของเรากำลังสัมภาษณ์พูดคุยกับคนเจ็บอยู่
คนดูแลวินคุณผู้ชมเขาเป็นวินสายวัดโสธรฉะเชิงเซา
ก็โทรมาพอดีเลยโทรเข้ามือถือของคนเจ็บ
บอกว่าเห็นคลิปแล้วพร้อมกับขอโทษแทนคนขับรถตู้ด้วยที่พูดจาไม่ดี
โดยจะรับผิดชอบแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้นะครับ
ก็จะมีการนัดคนขับรถตู้แล้วก็บริษัทประกันไปคุยกันเรื่องของค่าเสียหายที่
สพประตูน้ำจุลาลงกรในวันพรุ่งนี้วันจันทร์
ก็โทรมาจังหวะพอดีเลย
คือต้องเห็นคลิปก่อนใช่ไหมคะถึงจะรับผิดชอบ

ทำให้คนได้รับความยุติธรรม ใช่ครับ